เอาไปดูต่อกันที่กันกันตะถาวรหน่อยค่ะเป็นปีทองของเขาในเรื่องของงานเป็นพิธีกรที่ฮอต
งานเยอะแล้วก็งานเข้าเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ไอ้งานที่ว่าเนี่ยไม่ใช่อีเวนต์ค่ะเห็นบอกว่าเป็นงานที่รับหน้าที่พิธีกร
และถูกมองว่าเป็นพิธีกรขี้เหวี่ยงขี้วีนปฏิเสธไม่ยอมให้สัมภาษณ์
งานนี้กันขอชี้แจงเลยนะคะว่าเรื่องจริงเป็นยังไง
ไปฟังจากปากกันกันตถาวรดีกว่าค่ะ จริงๆแล้วคือณณการไปผมไปเป็นพิธีกรแล้วก็ผมกำลังจะกลับบ้านแล้วซึ่งไม่ไม่ได้มีการดิวอะไรกันไว้จริงๆไม่ได้การสื่อสารไม่เข้าใจครับเป็นการไม่สื่อสาร ใช่ต้องต้องพูดอย่างนี้จะได้เข้าใจตรงกันคือไม่ได้ไม่ได้บอกผมว่าจะมีสัมภาษณ์คือสัมภาษณ์ผมจริงๆว่าผมผมก็ยินดีผมไม่มีน้ำโหครับแต่ถามว่า
ก็ไม่ได้ ก็เคลียร์ชัดกันไปนะคะ
เวลาไปงานอีเวนต์เนี่ยทางทีมงานต้องมีการแจ้งกับพี่นักข่าวก่อน

และนี่เป็นภาพคู่กับภรรยาเขาเนาะสวยเนาะ

เห็นกันบอกว่าก็มุ่งมั่นปั๊มลูกอยู่เหมือนกัน
ปรึกษาทั้งแพทย์นะคะแล้วก็หลากหลายวิธีแหละ

ตอนนี้ก็เดินหน้าบำรุงดูแลภรรยาอย่างดีนะคะ
แล้วก็การให้คำตอบแบบคำด้วยว่า
ขอปล่อยแบบสบายค่ะ
ปล่อยสบายๆหมายถึงปล่อยตัวสบายๆ

คืออยากให้เขามาแล้วก็คือพร้อมพร้อมที่จะมีเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ

ก็ใช้วิธีธรรมชาติก่อนเนาะนะคะ